คนถามหาน้องต่อกันเยอะมากเลยว่าน้องต่ออยู่ไหน
ความคืบหน้าเป็นยังไงเจอหรือยัง
นี่วันที่แปดแล้วนะที่ยังหาไม่เจอ
ความคืบหน้าก็คือไม่มีไม่เจอค่ะ

คือถ้าจำได้เนี่ยถ้าเอาร่องรอยพิรุษก่อนนะ

ที่มีชาวบ้านบอกเล่าบอกน้องหายไปเช้าวันที่ห้ากุมภาพันธ์ใช่ไหม

นอนอยู่เลยแล้วลูกก็นอนอยู่ด้วยนี่แหละ
กินนมมั่งอะไรมั่งอยู่ดีเอ้าใครไม่รู้
มาเหมือนสลึมสลือมาเอาอุ้มลูกไปดูเสื้อเหลือง
ที่บ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านแล้วมันไม่มีประตู
ระหว่างห้องนอนกับหน้าร้านเดินเข้าออกอะไรฟลึ๊ดเข้าไปได้เลยนะฮะ

คืนวันก่อนที่น้องต่อจะหายตอนเช้าเนี่ย

มีเรื่องของตอนที่ตำรวจไปตรวจสอบ
หมอนที่ที่นอนที่นอนกันอยู่เนี่ยมันมีรอยคราบเลือด

ซึ่งนิ่มนิ่มนี่คือแม่ของน้องต่อ

นิ่มบอกอ๋อใช่เป็นคราบเลือดของลูกชายจริง

ตอนนั้นเหมือนกับหน้าหนาวแล้วลูกปากแตก
มันก็แบบเลือดเปื้อนปลอกหมอนเปื้อนหมอน

แต่ล่าสุดนะฮะ
วันนี้ตำรวจที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ย

อ่าทีเนี้ยโอ้โหแล้วมีข่าวว่าอาจจะต้อง
เอาพ่อเอาแม่ไปเข้าเครื่องจับเท็จเลยเหรอ

โจ๊กบอกเดี๋ยวอาจจะต้องมาสอบปากคำพ่อกับแม่เด็กด้วยตัวเองด้วยนะ

ดูมันยังไงยังไงอยู่แล้วเนี่ยณขณะนี้
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนลักพาตัวเด็กไปจริงนะ

อ่าเดี๋ยวรอฟังนะว่านิ่มจะว่ายังไงนะ

คือจากการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่เนี่ย
หรือว่าการวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างเนี่ย
ถ้ามีคนมาขโมยเด็กอยู่ดีมาอุ้มเอาเด็กไปเลยเนี่ย

แล้วเป็นข่าวดังขนาดนี้คุณรัชพร

เผลอป่านี้ต้องเอาเด็กไปวางทิ้งที่ไหนแล้ว

หรือถ้าจะมีใครเอาเด็กไป โดยที่เก็บเงียบเก็บงัน
แล้วพ่อแม่เด็กไม่ยอมบอกจะเป็นไปได้หรือเปล่า
คือเขาบอกว่ามันไม่น่าจะไร้วี่แววได้ขนาดนี้

มีคนแบบโอ้ยมีลูกยากเหลือเกิน
เห็นเด็กคนนี้หน้าตาน่าเกลียดหน้าชังเพิ่งแปดเดือน
ถ้าเกิดมีการซื้อขายเด็กให้กัน

เราอย่าออกมาดีกว่าเดี๋ยวคนรู้

แต่ถ้าขโมยเด็กไปเนี่ยป่านี้น่าจะเอาเด็กไปวางทิ้งแล้ว

ทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้านะฮะ
คดีหลักตอนนี้อยู่ที่สพบางหลวงนะครับที่นครปฐมนะฮะ

วันนี้ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ
โดยเฉพาะประเด็นคราบเลือดที่เจอในจุดต่าง

ซึ่งเธอก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าเป็นคราบเลือดจากปากของลูกชาย
ตอนนั้นที่บ้านเนี่ยอากาศมันหนาวนะ
น้องก็เลยปากแตกแล้วเลือดเลยติดหมอน
มีคราบอาเจียนของเด็กบนหมอน
เธอก็บอกใช่ของลูกจริง
ก็สองวันก่อนจะเกิดเหตุน้องหายไปเนี่ย
น้องไม่สบายก็เลยอาเจียนเลยอ๊อกออกมา
พิสูจน์หลักฐานวันนี้มาตรวจสอบที่บ้านพักด้วยนะฮะ
ของพ่อกับแม่เด็กนะครับมาเก็บผ้าห่มของน้อง
ที่มีคราบเหนียวปริศนาบนบนผ้านะฮะ

นี่ฮะผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเออ
ถ้าเกิดตำรวจเขาจะพาไปเข้าเครื่องจับเท็จ
โอ้โหมันจะคือมันหาเด็กไม่เจอ
ตอนนั้นจำได้ไหมคดีน้องชมพู่ที่บ้านกอกอะ

ใช่ค่ะวันนั้นสอบปากคำทั้งหมู่บ้านจริงนะ
บางคนนี่ต้องไปเข้าเครื่องจับเท็จอะค่ะ

นิ่มบอกไม่กังวลเลยยินดีเลย
ตำรวจจะเอายังไงก็ได้จะให้เข้าเครื่องจับเท็จเธอก็พร้อม
ท่านผู้ชมครับวันนี้มันมีหลักฐานใหม่เพิ่มเติมนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานรอยคราบเลือดไปตรวจสอบแล้วนะครับ
ตรงนี้เนี่ยนิ่มบอกไม่รู้เลยว่ามี รอยเลือดนี้มันมาจากไหนที่นี่เธอยังไม่รู้เลย

ใช่ฮะตำรวจบอกเดี๋ยวไปตรวจสอบก่อนว่าใช่คราบเลือดหรือเปล่าหรืออะไรยังไง

จำได้ไหมตอนนั้นไปมีร่องรอยการโบกปูนซีเมนใหม่

ได้ข้อมูลจากน้องคนหนึ่งนะฮะเป็นลูกของป้าหมี
ป้าหมีเป็นพี่สาวของพุทธพ่อของน้องต่อนะฮะ
สมมุติชื่อน้องเอนะน้องเอบอกวันที่น้องต่อหายตัวไปเนี่ย
ความจริงน้องเอก็นอนอยู่ใกล้กับน้องต่อนี่แหละ
เพราะว่าปกติเขาจะนอนกันสี่คนนะค่ะคือนิ่มแม่เด็กพ่อเด็กก็คือพุทธนะฮะ
แล้วก็น้องต่อแล้วปกติเขาจะมีหลานมานอนด้วยคนหนึ่ง
หลานคนนี้คือเด็กหญิงวัยสิบสองปีเนี่ยน้องเอเนี่ยน้องเอบอกน้องก็นอนด้วย
แต่น้องเนี่ย จำได้ว่าหลับแบบหลับสนิทไปเลยตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนของคืนวันนั้น
ตื่นมาอีกทีก็คือตีห้านะฮะตีห้าของเช้าวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับ
ก็ยังเห็นน้องต่อนอนอยู่นะแล้วน้องเอบอกน้องตื่นมาอีกทีคือหกโมงเช้า
ลุกมาเข้าห้องน้ำนะครับก็ยังเห็นน้องต่อนอนกินนมอยู่
เข้าห้องน้ำเสร็จก็มานอนต่อน้องเอบอกตื่นมาอีกทีแปดโมงเช้า
ทีนี้ตื่นมาเพราะได้ยินเสียงพ่อของน้องต่อเนี่ยตะโกนบอกลูกหายลูกหาย
น้องต่อหายอะไรแบบเนี้ยนะฮะซึ่งวันนั้นเนี่ยน้องเอบอก
นึกขึ้นได้ว่าช่วงที่เธอกำลังนอนหลับอยู่
เธอได้ยินเสียงฝีเท้าปริศนา เหมือนวิ่งออกไปจากบ้าน
ตอนที่ทุกคนกำลังหลับสนิทอยู่แต่เธอก็ไม่แน่ใจ
ว่าเป็นเสียงฝีเท้าของใครอะไรยังไง
ที่น้องหายไปแต่ว่าหนูได้ยินเสียงคนเดินออกค่ะด้วยความเร็ว
อันนี้คือวันไหนลูกที่ได้ยินเสียงคนเดินออก
วันที่ห้าค่ะที่น้องหายไปวิ่งค่ะ

ใช่ค่ะตอนนั้นหนูเอาหูฟังออกแล้ว

หนูไม่รู้ค่ะแต่ว่าหนูแต่ว่าหนูไม่ได้ลืมตาออกมาดูค่ะ
หนูคิดว่าเป็นคนในบ้านนี้ค่ะ
ส่วนป้าหมีนะฮะป้าหมีก็คือคุณแม่ของน้องนะฮะ
น้องเอที่ มักจะไปนอนอยู่กับทางฝั่งของพ่อแม่น้องต่อด้วยเนี่ยนะฮะ
เป็นพี่สาวของพุทธนะฮะพ่อน้องต่อ
วันนี้คุณเนติชาวได้คุยด้วยอีกทีนึงนะครับ
หมีบอกตอนนี้โอ้โหมันแปดวันแล้วอะนะ
มันเกินหนึ่งสัปดาห์แล้ว ก็ยังคุยกับนิ่มกับพุทธตามปกตินะ
ไม่ได้ถึงขั้นแบบจะหวาดระแวงหรือว่าจงเกลียดจงชังทะเลาะอะไรกัน
ตอนนี้ในมุมมองของป้าหมีอยากให้เจอหลานชายไวก่อน
เรื่องอื่นว่ากันทีหลังเป็นห่วงหลานที่สุด
ว่าตอนนี้จะเป็นตายร้ายดียังไง
ส่วนตัวของป้ายังเชื่อว่าหลานยังมีชีวิตอยู่
แต่ถ้าเวลามันยืดเยอะไปนานกว่านี้เนี่ย
ป้าบอกป้าก็เริ่มหวั่นใจเหมือนกัน
ก็อยากให้เจอไวครับเราก็อยากมีหวังเหมือนกัน
ว่าเด็กจะเป็นอยู่ยังไงอะไรประมาณนี้
อืมยังเชื่อไหมว่าน้องยังมีชีวิตอยู่แหละตอนนี้

แต่ว่านานไปเราก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงครับ

ปล่อยเป็นไปตามของเจ้าหน้าที่แล้วกัน
ทีนี้ตอนที่กำลังสัมภาษณ์ป้าหมีอยู่เนี่ยนะคะ
เรื่องเกี่ยวกับฝีเท้าปริศนาที่น้องเอบอกว่าได้ยินนะคะ

ใช่ แต่หลับอยู่นะแต่หลับอยู่แต่ได้ยิน
แต่ได้ยินมันแววเข้ามาป้าหมีก็เลยทำการสาธิตเสียงฝีเท้า
ด้วยการทดลองวิ่งในบ้านพักว่ามันเป็นเสียงฝีเท้าปริศนาแบบไหนยังไง
ซึ่งเท่าที่ถามมาเนี่ยได้ความว่าเป็นเสียงฝีเท้าลักษณะกึ่งเดินกึ่งวิ่ง

ลักษณะคือค่อยเดินออกจากห้องนอนจุดเกิดเหตุไปยังหน้าบ้าน

เลยใช่ไหม ใช่
ว่าเขาเขาได้ยินเสียง แต่ว่าเขาไม่เห็นนะ ว่าเขาได้ยินเสียงเนี่ย อย่างเงี้ยเหมือนรองเท้ามันจะหนักไง กึ่งเดินกึ่งวิ่ง
ประมาณนั้น รองเท้าหนักๆเลยใช่ไหม ใช่ไม่งั้นเขา
เขาจะพูดได้แต่ว่าได้ได้ยินเสียง

กึ่งเดินกึ่งวิ่งดีกว่า อืมกึ่งเดิน

ทีมข่าวเราไปคุยกับนายประกอบศิลารัฐ

ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยังคงพุ่งเป้าไปที่
นิ่มกับพุทธก็คือพ่อแม่ของน้องต่อ

เพราะจากคำกล่าวอ้างของพ่อกับแม่ที่บอกว่าลูกหายไปตอนประมาณเจ็ดโมงเช้าเนี่ย
ผู้ใหญ่ก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าจริงเวลานั้นน่ะชาวบ้านเขาตื่นออกมาทำงานกันแล้วนะ
มันไม่ใช่เวลาที่แบบว่าไม่มีคนหรือว่าเป็นเวลาที่ใครจะไม่เห็นอะไรเลย
และถ้ามีคนวิ่งอุ้มเด็กไปจริงมันต้องมีคนเห็นบ้างแล้วนะ
คืนก่อนเกิดเหตุสี่กุมภาพันธ์ก็เห็นพ่อเด็กยืนอยู่หน้าบ้าน
ผู้ใหญ่ไปถามว่าเอาไปทำอะไรมาพุทธก็ยังตอบอยู่เลยว่าไปกินหมูกระทะมา
พอตอนเช้ามาบอกลูกหายผู้ใหญ่บอกมันดูแปลกอะ
และที่ผู้ใหญ่ได้ข้อมูลมาก็คือเห็นบอกว่าพุทธกับนิ่มอะ
ทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำเลย ถ้าพุ่งเป้าทุกคนพุ่งเป้าไปที่พ่อแม่เด็กมีอาจจะมีส่วนรู้เห็น
คือ ถามทุกคนเลยนะครับ พอมาเด็กเขาทะเลาะกันแล้วเขาพูดคำบางคำมันคล้ายแบบถ้าเราจินตนาการเหมือนแบบ มันเกี่ยวกับเด็กอะไรเงี้ยนะท่าน จะพูดดี เขาพูดว่ายังไงครับผู้ใหญ่ครับ
สามารถตีความไปเชื่อมโยงเรื่องเด็กได้
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าอยากประกาศผ่านสื่อมวลชนหน่อย
ว่าถ้าใครพบเห็นน้องต่อเนี่ยเอาตัวเด็กมาคืนเถอะ
ถ้ากลัวว่าจะมีความผิดเนี่ยก็แจ้งมาที่โทรศัพท์ผู้ใหญ่บ้านก็ได้
เบอร์นี้เลยค่ะเนี่ยผู้ใหญ่ประกอบเนี่ยศูนย์ แปด หนึ่ง
แล้วก็เอาเด็กมาคืนเถอะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ห่วงความปลอดภัยของน้องมากที่สุดเด็กแปดเดือนยังเล็กมากจริงนะคะ

ใช่ค่ะ อย่างคดีน้องชมพู่ที่บ้านกกอกที่มุกดาหารตอนนั้นอะ
ที่หายไปอะจนก่อนจะเจอศพอะ
คือด้วยสภาพของพื้นที่ยังเป็นพื้นที่เขา
ใช่ค่ะ ใช่ไหมเป็นชนบทต่างจังหวัด
ไร่มันสำปะหลังโอ้โหป่าเขาอะไรแล้วก็
เขากกอกอะไรขึ้นไปอีกอันเนี้ย มันหายาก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
เขาก็ไปไล่ตรวจสอบดูตามตามเส้นทางต่างๆ เนี่ย ก็ไม่พบว่ามีเด็กนะ มีจักรยานยนต์คันหนึ่งที่ผ่านไปช่วงเวลา ใกล้ๆกับช่วงที่เด็กหายไปจากบ้านแม่แม่กับ พ่อเนี่ย ก็ไม่มีเด็กอยู่ นี่เชื่อไหมนี่เขา ลือกันไปถึงนู่นนะฮะ สองพี่น้องสุพเนี่ยเนี่ยเนี่ย ค่ะ ค่ะ อืม รรณบุรี อ่าไม่ใช่พี่น้องสองคนอำเภอสองพี่น้อง มีแม่ ฮะ อำเภอสองพี่น้องที่สุพรรณบุรี

บอกเห็นคนเนี่ยอุ้มเด็กมาแบบน้องต่อเลย เจอเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์ตอนเก้าโมงเช้า
เออวันเดียวกันด้วย ห้ากุมภาเก้าโมงเช้าอุ้ยเวลาก็อุ้ยได้ไหมอะ
ที่น้องต่อหายไปที่ว่าแม่บอกรู้สึกตัวก็ประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงก็สองชั่วโมงกันเนี่ย
ก็แถวแถวนี้นี่แหละ ถึงแม้นครปฐมถึงถึงสุพรรณบุรีไหม ถึง
ไม่ได้ไกลกันมากนครปฐมกับสุพรรณบุรีค่ะนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะของทางเทศบาลเมืองสองพี่น้องนะครับ
ให้ดูช่วงเวลานั้นเลย แต่จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ย้อนหลังไปนะช่วงเวลานั้น ก็ไม่เจอบุคคลต้องสงสัยนะ อ่าไม่เจอนะฮะ เราลงพื้นที่ไปถามตำรวจสภสองพี่น้องนะครับแล้วก็ถามไปยังกำนันตำบลบางเลนด้วยนะฮะผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ต่างๆในพื้นที่ใกล้เคียงทั้งหมดเลย ก็ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับใครจะมาแจ้งเรื่องเรื่องเห็นคนอุ้มเเป็นไงคะ อ้าว ด็กเหมือนกับน้องต่อมา อ่า อืม
จากแม่ค้าขายข้าวแกงที่ท่ารถเมย์ตลาดบางลี่ ซึ่งแม่ค้าคนนี้ก็คือ
นี่ฮะนางเซียมลังกมลสันติโรธนี่อายุเจ็ดสิบหกปีแล้ว อาม่าเลยนะ
คือยืนยันว่านี่ฮะ เคยเห็นน้องต่อจริงนะ อาม่าบอกจำได้แม่น
นี่เลยเด็กในข่าวคนนี้เลยน่ารักน่าชังหน้าตาดีไม่ร้องไห้งอแงด้วย
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักสามสิบปีผิวดำแดงผมยาวประบา อุ้มเด็กคนนี้มานั่งคุยด้วย
มานั่งคุยกับอาม่านี่แหละ ที่ท่ารถเมย์เนี่ยระหว่างรอรถเมย์ช่วงบ่ายสามครึ่งช่วงบ่ายสามถึงสี่โมงครึ่ง
ของวันที่ห้ากุมภาพันธ์เขามานั่งคุยด้วยเพื่อรอขึ้นรถเมษายบางลี่เข้ากรุงเทพ
ถามว่าคุยอะไรอาม่า อาม่าบอกผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาบอก เขามีลูกสามคน
ส่วนเนี่ยคนนี้ที่อุ้มมาเนี่ยที่เหมือนน้องต่อเนี่ยที่อาม่าบอกเนี่ยคือลูกคนเล็ก
กำลังจะพาไปฝากแม่เลี้ยงนะที่บ้านดงมะนาวจังหวัดกำแพงเพชร
เพราะว่าแฟนเธอเนี่ยพิการ แต่เดี๋ยวเธอต้องเข้ากรุงเทพเพื่อไปหาพี่สาวก่อน
แล้วก็ยังเรียกแม่ค้าแถวนั้นเนี่ยมาดูกันอยู่เลยอุ้ยเด็กคนนี้น่ารักจังน่ารักจัง
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ข่าวเรื่องน้องต่อหายไงค่ะอ่านี่อาม่าก็เลยบอกอ้าวผู้หญิงคนนั้นเนี่ย
อุ้มน้องต่อไปเนี่ยรู้ข่าวแล้วยังไงรีบเอาเด็กกลับมาคืนนะ
อืม แล้วมันถึงจะไปถามแม่มัน

เป็นเด็ก เป็นเด็กที่ในโทรทัศน์เรื่องไม่งั้นจะพอออก เหรอ
เอ๋ไอ้คนนี้เมื่อวานเราคุยกันดีกว่า ใส่เสื้อตัวเดียวกันเลยเหมือนที่ประหลัดมาให้ดู คือเราขึ้นรถเป็นชั่วโมง รถมา เออ
มาตั้งแต่สามโมงหรือสี่โมงอะไรอย่าง สามโมงครึ่งยันบ่ายบ่ายโมงครึ่ง เออ สี่ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงจำไม่ได้ใช่เหรอ อ่า

อาม่านะ ยังไม่เจอ ค่ะ